ลอตเตอรี่หาซื้อกันอะเวลาไปซื้อตามแผงอะซื้อ เท่าไหร่กัน ครับ
มาบอกกันหน่อยแล้วแจ้งบอกพี่กัดด้วยนะ
แต่ที่นี่ก็ซื้อกันห้าร้อยแต่ห้าร้อยมาจากการประมูลนะฮะ
ที่บอกห้าร้อยเนี่ยราคาช่วงกลางราคาไปสิ้นสุดหลักพันนะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งนะ
นี่เป็นบรรยากาศการประมูลสลากกินแบ่งรัฐบาล
งวดนี้แหละหนึ่งธันวาคมนี้ที่วัดมงคลรัตนคีรีจังหวัดอุทัยธานี
นี้ครับแต่ว่ามาประมูลกันทำไมอ่ามีเหตุผลนะ
เขาอาศัยจังหวะช่วงไหนรู้ไหมช่วงที่พระฉันเพลกัน
ก็ว่างอย่างนี้พระฉันเพลกันอยู่งั้นเรามาประมูลเลขเด็ดกันดีกว่า

มีเลขอายุพระครูอุทัยมงคลวัดเจ้าอาวาสของวัดมงคลรัตนคีรีนี่แหละ
ด้วยเลขท้ายสองตัวก็คือหกเก้าพี่เบิร์ต

มีคนประมูลไปราคาสามร้อยยี่สิบบาทครับ
ต่อด้วยเลขพรรษาเลขพรรษาของเจ้าอาวาสยี่สิบพรรษาในราคาสองร้อยสี่สิบบาทก็มีคนประมูลไป
เอาล่ะทีนี้คนก็สนใจกันมากขึ้นครับ

แต่เขาไม่ได้บอกที่มาที่ไปนะว่ามาจากอะไร

ก่อนกลับมาเปิดการประมูลเลขอายุของเจ้าอาวาสนี่แหละคุณผู้ชมอันนี้หนักเลย

ปิดการประมูลสลากกินแบ่งรัฐบาลใบนี้ไปที่ สามพัน บาทครับ
แล้วงานกระทอดกระถิ่นวัดมงคลรัตนคีรีปีนี้ที่วัดเนี่ยไม่มีเจ้าภาพหลักนะ
แล้วพอไม่มีเจ้าภาพหลักเนี่ยบรรดาลูกศิษย์และชาวบ้านก็เลยช่วยกันหาปัจจัยอุดหนุนวัด
เพื่อจะสมทบทุนในการบูรณะเมนของวัดนั่นเองครับ
ก็เรียกว่าในเวลาไม่กี่นาทีเงินสะพัดครับ

เป็นการร่วมทำบุญแบบใหม่ที่ถูกใจคอตัวเล็กสายบุญเขาล่ะ
นี่ที่อุทัยธานีครับ